คุณผู้ชมมีเหตุประทึกเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
ที่ขับรถมาตามปกติแหละ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปหาเรื่องใครไม่ได้ไปปาดใครก่อนเลย
แต่อยู่นะครับมีคนขับรถอีกคันหนึ่ง
ขับมาจี้ตูดเธอแล้วก็ขับแซงแล้วก็ปาดเธอนะครับ
แล้วก็คนในรถที่ขับมาปาดเป็นผู้ชายลงมาหาเรื่องเธอ

เคราะห์ร้ายครั้งแรกนะฮะเพราะจะบอกว่าเหตุนี้มี
๑๙๘๙ครับเมื่อกี้เกษตรามัน

ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะพวกเธอก็เอามือถือมาถ่ายคลิปไว้ว่า
มีรถคันข้างหน้าเป็นรถกระบะแต่งซิ่งนะฮะ
ก่อนหน้านี้ขับจี้ตูดเธอจี้ท้ายรถของเธอ
และหลังจากนั้นก็แซงแล้วก็มาปาดหน้ามาขวาง

ตัวผู้หญิงที่อยู่ในรถกันก็เริ่มกลัวแล้วนะฮะ
แล้วบอกให้ถอยถอยหนีถอยหนีเถอะ
เพราะว่าคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายลงมาแล้วนะคุณนะ
ลงมาจากรถกระบะจะมาหาเรื่องพวกเธอนะฮะ
พวกเธอก็ถามกันล็อกรถหรือยังล็อกรถหรือยังถอยรถเถอะ
และในขณะที่กำลังโทรแจ้งตำรวจนั้นนะฮะ
ปรากฏว่ามีเหตุที่ไม่คาดคิดที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงโครมเสียงตุ้มเนี่ยนะฮะ
เพราะว่ามีรถคันหลังนะฮะ ขับเข้ามาชนรถของเธออย่างแรง
คือคันหลังเขาคงมองไม่เห็นหรอกว่าไอ้สองคนสองคันนี้กำลังจอดอยู่แล้วมีเรื่องมีราวอะไรกัน
รถคันหลังเขาเบรกไม่ทันเป็นจังหวะนี้มาชนรถของผู้หญิงอย่างแรง
นี่ถือว่าเป็นเคราะห์ร้ายเด้งที่สองนะครับ
เด้งแรกถูกรถกระบะคันแรกแล้วก็ผู้ชายคนขับรถกระบะลงมาหาเรื่อง
นั่นเด้งแรกแล้วพอเด้งที่สองเนี่ยเด้งเลยรถถูกชนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานนาพรุจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงสามทุ่มของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ก็ผู้หญิงที่อยู่ในรถเก่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถกระบะที่ขับมาปาดแล้วก็ลงมาหาเรื่องเธอนะคุณนะ
พอเห็นเหตุการณ์ว่ารถของผู้หญิงถูกรถคันข้างหลังชนแล้ว
คนขับรถกระบะคันนั้นขึ้นรถกระบะไปหน้าตาเฉยแล้วขับไปเลย
ไม่สนใจกับเหตุการณ์นี้แล้วนะฮะ
ก็ผู้หญิงก็นำคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้
ตำรวจก็ต้องตามสองคันเลยคุณ
คันแรกคือรถกระบะที่ขับมาปาดแล้วก็ลงมาหาเรื่องพวกเธอ
กับคันที่สองที่ขับมาชนนะฮะ
แล้วก็ผู้หญิงก็นำคลิปมาโพสต์เพราะต้องการเตือนภัยครับ
แล้วก็อยากให้คนขับรถกระบะที่ลงมาหาเรื่องเธอแล้วขับหนีไปเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าแจ้งความไว้แล้วฮะ